ท่านผู้ชมครับล่าสุดก็มีความคืบหน้าแล้วนะฮะ
หลังจากที่ทางมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยได้ประกาศช่วยตามหาเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้หน่อยนะครับ
น้องนะฮะชื่อน้องแบงค์นะครับ นี่นะฮะก็หายออกจาก บ้านไปนะครับ
คือทาง มูลที่กระจกเงาลงข้อมูลเอาไว้นะครับ
พร้อมกับภาพที่เป็นคลิปวงจรปิดเบาะแสล่าสุดนะฮะ
ผู้ก่อเหตุนี่ในแก้วนะฮะซ้ายมือนะครับ
อยู่กับน้องแบงค์อายุแปดขวบ ร้านสะดวกซื้อแถวแถว
ถนนบางนาตราดกมสี่ แล้วก็ขึ้นรถเมย์ออกไปจากจุดนี้นะครับ
คือในแก้วเนี่ยชาวบ้านที่เขารู้จักบอกว่าชอบพาเด็กเนี่ยไปเร่ร่อนขอทาน
เคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเจ็ดปีก่อน
ถูกจับได้นะฮะถูกติดคุกดำเนินคดีพ้นโทษออกมา

มูลนิธิกระจกเงาบอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อในแก้วอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นคนไม่มีประวัติไม่มีสัญชาติ
เคยก่อคดีลักพาเด็กเนี่ยไปนั่งขอทานแถวสำโรงเหนือเมื่อเจ็ดปีก่อน
ครั้งนี้พาน้องแบงค์ไปอีกก็คงจะเหมือนเดิม อ่านี่นะฮะจุดที่น้องแบงค์ถูกลักพาตัวไปอยู่แถวสมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับหายไปสามวันนะฮะ ตั้งแต่เมื่อสามวันก่อน วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่โรงเจ ท่งเสียงปากน้ำที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ จุดสุดท้ายที่น้องแบงค์อยู่แถวนี้ก่อนจะหายตัวไปคณะกรรมการโรงเจให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาตอนบ่าย
มีคนมาแจ้งว่ามีเด็กหาย
ก็ช่วยประกาศประชาสมพันธ์ให้ช่วยกันตามหาเด็ก
จนมีคนมาให้ข้อมูลบอกว่าเจอเด็กชายเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับที่บอกว่าหายไปเนี่ย
อยู่บนสะพานลอยย่านถนนท้ายบ้านห่างจากโรงเจห้าร้อยเมตร
เขาก็พากันไปดูนะฮะ
ซึ่งพอไปดูกันเนี่ยปรากฏว่าไม่เจอนะฮะ
หายตัวไปก่อนแล้วนะครับถูกพาหายไปอีก
ผู้ชายในคลิปในกล้องวงจรปิดที่เขาไปไล่ตรวจสอบกัน
ยืนยันว่านี่คือในแก้วเป็นคนเร่ร่อน
ปกติชอบมาอยู่แถวสารเจ้าที่เป็นสารเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะ
แล้วเคยมาช่วยทำความสะอาดที่โรงเจบ้าง
สารเจ้าพ่อหลักเมืองกับโรงเจเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยถูกจับคดีลักพาตัวเด็กเมื่อปีห้าเก้า
แล้วพ้นโทษออกมาได้ประมาณสองปี
ครั้งนี้ทางคนแถวโรงเจเชื่อว่าในแก้วคงใช้อุบายเดิมนะฮะ
ก็คือหลอกล่อน้องแบงค์ว่าจะพาไปเที่ยวพาไปซื้อของเล่น

ด้วยความที่น้องเองก็เป็นเด็กที่ขาดแคลนเรื่องพวกของเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ
ก็เลยเชื่อในแก้วนะครับก็เลยถูกพาไป
นี่ถ้ามีงานเขาจะเข้ามา ไม่มีฮะคนคนนี้ไม่มีแต่คือทำงานก็เคยไปช่วยป่าตัดหญ้าพ่อมีที่ไหนช่วยงานเขาก็ไปช่วยอย่างนี้แต่ไม่ได้มีพิษภัยแต่เขาชอบที่ว่าเจอใครก็เห็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็ชอบเรียกเอาเป็นลูกเนี้ย แล้วแล้วเขามีพฤติกรรมอะไร

แล้วเด็กคนนี้บางทีบางคนก็พาไปก็เขาก็เอาไปเลี้ยงไปกินอย่างนี้
แต่ไม่ได้ว่า อันนี้เราจะมีข้ออีกข้อหนึ่งเรายังไม่แน่ใจ
เพราะเราคือไม่เห็นก็คือการอนาจารย์หรือเปล่า
ก็ช่วงที่ตามหากันในวันนี้เนี่ยมีคนแจ้งมาว่า
เห็นผู้ชายเหมือนในแก้วเนี่ยพาน้องแบงค์ไปแถวสวนน้ำ
นี่ฮะขึ้นรถประจำทางนะจากร้านสะดวกซื้อ
เขาก็ไปตามหากันก็ไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับ
วันที่หายตัวไปนะฮะใส่เสื้อแขนสั้นสีดำเกงขาสั้นสีดำ
ผมจะสั้นหน่อยนะครับผิวดำแดงในแก้วนี่สูง๑หกสิบห้าเซนติเมตร
อายุก็ห้าสิบเก้านะครับ ใส่เสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีดำแบบนี้นะฮะ
ต้องการเบาะแสจากพี่น้องประชาชนเลยครับเพราะว่าลักษณะของผู้ก่อเหตุเนี่ยจริง
จริงแล้วเนี่ยก็มีลักษณะก่อเหตุลักษณะของเอาเด็กไปเป็นเครื่องมือ
ในการหาประโยชน์นะครับ ก็คือพาไปเร่ร่อนขอทานได้เงินมาก็ดำรงชีพไปไป
เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องจะทำร้ายหรือแบบจะทำให้เด็กแบบบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นรวมทั้งคนร้ายก็เดินทางในที่สาธารณะ
ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนครับในการช่วยกันดูช่วยกันสอดส่องแจ้งเบาะแส
เมื่อพบเห็นเนี่ยวิธีการที่รวดเร็วที่สุดคือแจ้งตำรวจบริเวณนั้นเข้าตรวจสอบเลยครับ
แล้วก็นี่ฮะพลังโซเชียลพลังของสังคมนะฮะช่วยกันกระจายข่าวนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
มูลนิธิกระจกเงาแจ้งข่าวดีนะครับ

ในแก้วลักพาตัวไปสามวัน

เป็นแม่ค้าขายของอยู่ในงานประจำปีวัดบางพลีใหญ่

ชื่อว่าคุณพัชราพรรอมาลีนะฮะ
จำภาพเด็กหายที่ประกาศตามหาที่เป็นข่าวกันอยู่ได้ฮะ

ก็เห็นมากับผู้ชายก็คือในแก้วนั่นแหละ
ในแก้วเนี่ยพาน้องแบงค์มาเดินเร่ร่อนขอทานในงานวัด
คือความจริงตอนที่ยังไม่เจอตัวเนี่ยเขาไม่ได้เบลอภาพกัน
เพราะว่าช่วยกันตามหาตอนนี้เจอน้องแล้วก็ขออนุญาตเบลอหน้าไว้หน่อยนะฮะ
ขวามือนะฮะพลเมืองดีที่ใส่ผ้ากันเปื้อนนี่ฮะคุณพี่พัชราพรนะฮะเป็นแม่ค้าขายของในงานประจำปีของวัดบางพลีใหญ่
คุณพี่พัชราพรบอกเห็นแล้วจำได้ ทั้งในแก้วแล้วก็น้องแบงค์ เห็นอย่างนี้นะฮะ ค่ะ
คุณพี่บอกไม่ลงไม่รอแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วคือเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งแต่ว่าตอนหลังเดี๋ยวค่อยแจ้ง
ไปดึงตัวเด็กมาก่อนเลย ดึงตัวเด็กมาจากในแก้วเลยแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
จากนั้นไม่นานตำรวจก็มานะครับ อพอได้ตัวเด็กเสร็จก็ ออกติดตามจับกลุ่มตัวในแก้ว
แล้วก็จับในแก้วได้แล้วเหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นนี่ฮะต้องขอขอบคุณเลยนะฮะ
ประชาชนแล้วก็สังคมโลกโซเชียลด้วยที่ช่วยกันแชร์ข่าว
นี่คือในแก้วจับได้แล้วนะฮะจนช่วยเด็กเอาไว้ได้ โอ้ขอบคุณพลเมืองดีจริงจริงนะคะ
แต่นายแก้วก็เคยถูกจับอย่างนี้รอบหนึ่ง ติดคุกไปออกมาก็ แล้วก็ก่อเหตุซ้ำ
นี่ก็มาพาเด็กไปเร่ร่อนขอทานอีก เนี่ยปัญหาก็คือเรื่องของการก่อเหตุซ้ำเนี่ยแหละค่ะ
ดีนะยังตระเวนอยู่แถวนี้ไง ถ้าไปไกลกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเหมือนกัน นะคะ